คุณชนะค่ะน้องใบตองนี่คิดว่าคงพร้อมมากแล้ว

การซ้อมตำส้มตำลีลา

หลายจังหวัดเขาจัดกิจกรรมกันนะคะ

อย่างที่เชียงใหม่บอกเลยว่าเป็นส้มตำพันปี

ส้มตำพันปีลีลาเด็ดเออยังไงคุณผู้ชมไปดู
ฉันชอบชอบกระด้งคุณ แต่ละ

นี่อาจจะเอามาพัดวีหรือเปล่า
แต่ละคนนะสุดเหวี่ยงเหลือเกินลีลา

เลือดหมูควงสากมาแบบนี้ค่ะ หน้านี่นิ่งนะแต่ลีลาเนี่ยโอ้โหไม่ยอมใครดูซะก่อน ครับ
นี่ควงสากไปควงสากมาไม่ต้องพึ่งยาดม
ควงสากแบบนี้หลายคนก็ชอบยิ้มสนุกมีคนเดียว ที่กลัว สามี เลย ควงสาก แบบนี้หวั่นนึกถึงนักกีฬา ฉลับดาบ และนัก กีฬาชายแดนของโรงเรียน คือ
โอ้โหสนุกสนาน นี่ที่เห็นไปนี่นะคะคือคุณยายจันเพญค่ะหรือว่าจันเพญบุญยศยิ่งนะคะ ครับ
เรียกว่ากระชากใจผู้เห็น เรียกว่าเห็นลีลากันเลยทีเดียว นะคะ ค่ะ
แค่นั้นก็ยังมีอีกหลายคนนะคะแต่งตัวกันมาสนุกสนานมาโชว์ส้มตำลีลา
งานนี้ไม่มีเงื่อนไขไม่มีกติกาค่ะ ผู้แข่งขันสามารถงด ครับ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
อะไรเนี่ยแม่เสือสาโอ้เดี๋ยวค่ะ
นี่คือสายย่อเหรอตำแบบสายย่อ

ดูจากลีลาผู้เข้าประกวดทั้งหมดสิบทีมนะคะมาจากอำเภอต่างแต่ละทีม
ไม่มีใครยอมใครเลยคุณค่ะ

สำหรับงานนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายโดยเฉพาะนี่บุฟเฟ่ผลไม้เก้าอย่างเก้านาทีในราคาเพียงเก้าบาทเท่านั้นค่ะ

นาทีทองด้วยนะคะผลไม้กิโลกรัมละหนึ่งบาทแล้วก็อาหารจานละหนึ่งบาทรวมไปถึงการแข่งขันเชฟน้อยตะหลิวทองก็มี

นี่แต่ดิฉันอยากรู้มากเลยว่าใครชนะนะคะกินกันไม่ลงเลยล่ะค่ะแต่ละที
ยาดมมาแล้วค่ะ นี่ไง ไม่ไหวแล้ว ยาดมไม่ต้องจ่อตานะคะคุณยายมันแสบนะคะ อ๋ออันนี้เกรงใจสลงด้วยนะคะ เต้นแบบ

ไม่ได้เพราะแต่ละคนลีลามัน ก็อาจจะต้องตัดสินด้วยรสชาติของเครื่องแกงว่า
มันแบบละเอียดแล้วก็มัน หอมมันแบบเนียนขนาด ไหน เออรวมๆกันรวมๆกันลีลาก็เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบที่น่า จะทำให้ชนะใจกรรมการไปด้วยนะคะ บรรยากาศก็ สนุกสนานกันมากเลยจัดขึ้นมาครั้งที่หกแล้วเชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ อ๋อไอ้อย่างงี้ พอจะตัดสินได้อยู่ ครับแหมครับ